ป้าฝากลูกชายด้วยนะ เต้พบจ้าไปเลยไปเลย ค่ะ
นะลูก บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์

อายุ ห้าสิบเก้า ปี อาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป

มีผมแฟนผมแล้วก็ลูกชาย

อาชีพขายข้าวเหนียวหมูฝอย

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นเด็กพิการทางสมอง

ภูมิต้านทานร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอ

ไม่ว่าจะเป็นร้อนมากหรือฝนชุกมาก

คือพาไปที่โรงพยาบาลบ่อยมาก

ดูแลกันมายังไงคะคุณลุงนบ

เล็ก จนกระทั่งเขาเติบใหญ่ ครับ
เขาทานเองได้ไหมครับไม่ได้ฮะ

ลุงนบชอบมาก

คือกินข้าวกินน้ำเปิดวิทยุให้ฟัง

บ๊ายบาย อ่าถ้าอย่างนี้เขาโอเค โอเคครับผม
ในชีวิตผมฝันไว้ว่าอยากจะออกทีวีสักครั้งหนึ่ง

ได้มีเงินเก็บไว้ดูแลลูกชายต่อไปครับผม

กี่ปีแล้วคะ เดี๋ยวน้องเต้อายุเท่าไหร่คะปีนี้ เจ็ดปีได้แล้วมั้ง ยี่สิบเอ็ดครับ
งั้น น้องเต้ไม่ใช่ลูกลุง เป็นลูกป้า เป็นลูก อ้าวเหรอคะ ติดคุณวันมานะฮะ
เรื่องราวเป็นยังไงคะป้าวัน หลังผ่าตัดหกเดือนแล้วป้าก็เลี้ยงมาอีก ได้เก้าเดือน
ค่ะ ทีนี้ก็เลยให้อยู่กับปู่กับย่าเขา ก็มาทำงานในกรุงเทพ กับพ่อเขา ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พ่อเขาก็ไปมีเมียใหม่แล้วปู่กับย่าเขาก็ไม่ให้น้องเต้มาอยู่กับป้าเขาจะเลี้ยงเองเขาไม่มีหลาน
ตอนแรกปู่เขาตายก่อน หลังนี้ก็ย่าตายอีกอาเขาก็ไม่มีลูกเขาก็เลี้ยงต่อ ค่ะ
อาเขาก็มาเสียชีวิตอีก แต่น้องเต้ไม่มีใครดูแล้วทีเนี้ย อืม
แฟนของอาเขาก็เลยบอกว่า เขามีแม่ไหมก็เลยไปติดต่อว่ามีเขาก็เลยเอาไปคืนคืนพ่อ
เอาไปคืนที่คุณพ่อของป้าวัน ใช่ทีนี้พ่อก็เลยโทรมาบอกป้า ณตอนนั้นคุณป้าเลิกกับคุณพ่อของเด็กแล้ว
เลิกแล้วเลิกนานแล้ว ค่ะไม่ได้เจอลูกนานค่ะป้าวันพอเจอลูกครั้งแรก
ตอนนั้นก็โตมากแล้วกี่ปีคะที่เจอกัน น้องเต้นี่เพิ่งมาอยู่กับป้าได้สี่ปี
เจอลูกครั้งแรกตัวใหญ่แล้วแล้วไม่เคยเลี้ยงกันมาก่อนเลยแล้วเจอ กันครั้ง แรกเป็นไงคะป้าวัน มา เลย
ก็ตกใจอะแต่เขาก็รู้นะว่าแม่มาแล้วเต้เขาก็กระเทิบมาเขาก็มากอดเราแล้วก็น้ำตาไหลอะ

ก็เลยตัดสินใจบอกเอามาเลี้ยงเอง แล้วตอนนั้นก่อนจะไปได้ปรึกษาลุงนบไหมคะ
ยังไม่ได้ปรึกษา ไปเลย ก็ไปเลย ไปเลยแล้วรับลูกมาเลย
ยังยังไม่รับมาเขาโทรมาถามผมก่อน โทรมาถามลุงนบว่าไงคะ
เขาก็แบบอัดวิดีโอนะครับว่าดูภาพผมก็นั่งดูนั่งดูแล้วก็สงสาร
คือเขาเป็นเด็กที่ไร้ที่พึ่งแล้ว ปู่ย่าคนเลี้ยงไปหมดแล้ว ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าให้เอาขึ้นมาเถอะเอามาแรกผมก็ด้วยความผูกพันยังไม่ค่อยมีถูกไหม
คือเราไม่เข้าใจว่ามันมันจะต้องไปเข้าห้องน้ำเหมือนคนปกติก็คือไม่เข้าใจ
ทีนี้เขาอึรถที่นอนแม่เขาตีผมก็เฮ้ยไปตีลูกทำไมมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราต้องคิดดิ
ต่อมาผมก็เลยตัดสินใจแบบว่าเอาดูแลเองมากกว่า
มาดูแลเองแล้วตอนมาดูแลช่วง แม่เขาก็ดูแลไม่ใช่ว่าไม่จะว่าจะว่าจะพูดเอาดีใส่ตัวก็ไม่ใช่
เขาก็ดูแลแต่ว่าแต่ว่าด้วยความผูกพันเนี่ยผมจะเป็นเป็นผู้ที่มีน้ำหนักน้ำหนักมากกว่า
อยู่ภรรยาเนี่ยบอกว่าจะเอาลูกกลับมาเลี้ยงแวบแรกเลยคุณนบไม่รู้สึกอะไรเลย
มันก็คิดบ้างคือตามตามสถานะความลำบากมันก็มีอยู่แล้ว
แต่ว่าพอไปเห็นวีดีโอ ส่งมาทางโทรศัพท์ผมก็ มองดูวีดีโอแล้วก็สะท้อนความรู้สึกสงสาร
แสดงว่าคุณนบเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรเลย
ยากนะที่จะหาคนแบบนี้ได้
ลุงนบค่ะตอนนี้เรียกได้ว่ารักอย่างสุดหัวใจได้ไหม

ถ้าลูกรับรู้ได้ลุงนบอยากจะบอกอะไรกับน้องเต้คะ
ก็อยากจะบอกว่าพ่อรักลูกถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อแท้แต่พ่อก็รักลูกเหมือนลูกแท้ของพ่อ
ครอบครัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักจิตใจงดงามนะคะ
แต่ว่ากำลังจะเข้าสู่ยกที่สองอีกแล้วจะรบกวนสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
จิตใจดีแล้วช่วยร้องเพลงให้ดีสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่บอกได้เลยค่ะว่าเกร็งมากเลยนะคะ
ยกที่สองนะครับ เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทร ยกที่สองของคุณนบ มาเลยครับ
โบราณนี้ที่มากเท่าไหร่
ถ้ากล้องแห้งนะคะ
แปลกทาง
กว่าเกร็ติเมียกี่

ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะไม่เหมือนใครเลย
ขึ้นมาทุกคนก็ต้องรู้จักกันแน่นอนใช่ไหมครับคุณนบ

ยกหนึ่งกับเพลงนี้อันไหนยากกว่ากัน

คือมันจะต้องต้องพยายามว่า
ท่อนไหนคือ intro ต่อ intro ต่อ

ตัวช่วยเรามีทั้งหมดสามแผ่นเลือกใช้ได้สองแผ่น

ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตัวช่วยอะไรคะลุงนบขา ร้องผิดได้หนึ่งคำคำเดียวพอเปล่า ร้องผิด เอาร้องเพลงเก่งดีกว่า มันเลือกไม่ได้อย่างนั้นนะคะลุงนบต้องเลือกให้ถูกสิ มันมีสามอันในสามเนี่ยคุณนบมี

เจอแผ่นร้องผิดได้หนึ่งคำอย่างนี้ลุงนบพอไหมคะ?

ไหมผิดคำเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ลุงนบคุยกับเป๊กอยู่ปะคะเนี่ย อ๋อ กำลังตึก ตองอยู่ ขอโทษค่ะ รบกวน สมาธิอีกแล้วค่ะค่ะ ต้องต้องรอฮะ ลอง ลองลองตรองอยู่ ต้องตรอง ต้องตรอง ตึก ตองนะครับเอาเป็นว่า เลือกก่อนดีกว่า มีสิทธิ์เลือกได้สองแผ่นหรือสองครั้งนั่นเอง ครับ

คุณนบเลือกแผ่นไหนครับ

ภาวนาว่าให้ออกมาเป็นร้องเพลงเก่งของตัวเองเลย

ตัวช่วยในยกที่๒
แผ่นที่หนึ่งนะครับที่คุณนบเลือกก็คือ

อุ้ยเสี่ยงไม่ได้สิคะลุงนบ
แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงป้าตะโกนแว่วมาว่าไงนะป้า

รู้ว่าลุงเขาร้องไม่ผิดฟังอยู่ฟังประจำ
นี่

ในยกที่สองนี้นะครับ
คุณนบยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่น
นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้

ก็เป็นอันว่าตามนั้นนะครับ
ก่อนจะร้องมีอะไรอยากบอกภรรยาคะลุงนบ
ก็จะทำเพื่อครอบครัวสู้
เอาละครับก็มาถึงช่วงที่ต้องร้องกันแล้ว
พร้อมนะครับคุณนบครับผมขอให้โชคดีนะครับยกที่สองครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านยกที่สองเพลง

นึกว่า ลาก่อนลุงนบแล้วอยู่ตรงนี้ลุงนบ ช่วงนั้น

คราวเจ้าบัวตูมบัวบาน
มันเป็นโซโล่จริงๆใช่ไหมคะ ใจหายหมดเลยอะแต่ครูเพลงท่านแต่งเก่งนะคะ เป็นโซโล่เป็นโซโล่
สละสลวยคำคล้องจองแบบ
แม่หอมน้ำปรุงที่แก้มนงคราน คำสวย อุ้ยแบบสวยคำสวยมาก
เนี่ยยืนอยู่นึกว่าลุงนบชมเป๊กอะพอหันมามองเมียคนเดียวเลยไม่มองคนอื่นนะคะ
ครับมนรักลูกทุ่งนะครับของคุณไพรวันลูกเพชร
ก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณไพรวัลเลย
แล้วก็มีการนำมาทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นละครกันหลายรอบเลยทีเดียว
เพลงนี้ถ้าสำเร็จนะครับสองหมื่นบาทนะครับยกนี้
แต่ยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมนะคะจะสำเร็จเดียวจะสำเร็จคู่ยังไงไม่รู้
ต้องรอดูผลจากคุณซิมค่ะมาค่ะคุณซิมค่ะมาเชิญค่ะ
หน้าที่ของลุงนบในยกนี้จบลงไปแล้วครับถึงทีที่จะต้องแตะมือกับคุณซิม
ขึ้นเวทีมาสะสมเงินทุนร่วมกันมาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อในช่วงหน้าครับ
เดียวอยู่บนเวทีนะพอลงมาระหว่างรอคิวคนอื่น
นักร้องคนอื่นขึ้นคุณซิมก็แวะไปขายถั่วอีกงั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ ทำไมต้องขยันอะไรขนาดนั้นคุณซิม ไม่ไม่ได้ขยันค่ะ จนค่ะ
พอมาช่วงหลังที่เกิดวิกฤตตอนนี้มีงานบ้างไหมครับ
เงียบไปเลยค่ะ ขายถั่วอย่างเดียว เงียบขายถั่วอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไม่มีงานร้องเพลงมานานยังคะ โอ้โหก็หลายเดือนแล้วค่ะ
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
คุณนบและคุณซิมร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน